เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ชนบุรีนะครับ
มีผู้ชายคนนึงนะเขาโมโหภรรยา
ภรรยาเนี่ยมาปลุก ปลุกให้พาลูกไปหาหมอตอนนั้นกำลังนอนหลับอยู่
โมโหภรรยาถึงขั้นกระชากดึงผมภรรยาออกมาจากบ้าน
ตบต่อยลากไปที่ สุสานห่างจากบ้านสักครึ่งกิโลเมตร
กระทืบซ้ำอีกเตะเข้าที่ศีรษะอีกหลายครั้งมีชาวบ้านเขาเห็นนะฮะ
ต้องรีบเข้าไปช่วยนะครับเพราะว่าทนไม่ไหวเหมือนกัน
ที่เห็นผู้หญิงถูกทำร้ายแบบนี้ส่วนตัวสามีเนี่ยหลบหนีไปนะครับ
ตัวผู้ชายนี่เดินหนีไปนู่นเลยโอ้โห ผู้หญิงเขากองฟุบอยู่ตรงนี้เลยนะครับ
นี่กลางวันแสกนะฮะวินาทีที่ชาว
ถูกสามีลากออกมาจากบ้านนะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ชนบุรีนะครับลากออกมาตรงจุดตรงเนี้ยนะครับ
ชาวบ้านมาห้ามนะฝ่ายสามีอ้างว่าอ๋อภรรยาล้มเอง
เดินหนีไปนู่นเลยนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นพื้นที่ป่า
ใกล้กับสุสานฝังศพในพื้นที่หมู่ห้าตะบลหนองรีอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะครับ
ชาวบ้านก็แจ้งตำรวจกับกู้ภัยให้มาช่วยเหลือผู้หญิงคนนี้
ซึ่งอายุสามสิบสองปีบาดเจ็บฮะฟกช้ำตามร่างกายปากแตกศีรษะนี่บวมปูด
บอกว่าตัวเองเนี่ยไปปลุกในออฟสามีให้พาลูกไป
หาหมอ แต่สามีเนี่ยไม่พอใจที่ถูกปลุก เนี่ยฮะ จิกผมดึงผมลากมาตรงเนี้ย

ต้องขยับแล้วไม่ต้องขยับ โอ้โห
ตำรวจสพเมืองชนบุรีได้สอบปากคำชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์นะครับ
ก่อนเกิดเหตุ คนเจ็บเนี่ยเดินไปปลุกสามีที่ชื่อนายออฟ
ที่กำลังนอนอยู่ที่บ้านญาติ ให้พาลูกไปหาหมอ
แต่นายออฟโมโหนะฮะกำลังนอนหลับอยู่

ทำให้นายออฟยิ่งโมโหเข้าไปอีกถึงขั้นลงมือทำร้ายร่างกายภรรยา
เตะทั้งต่อยทั้งตบ แล้วก็กระชากดึงผมภรรยาออกมาจากบ้านหลังนั้น
แล้วก็ดึงไปตรงจุดที่ไปล้มฟุบอยู่เป็นป่าใกล้สุสาน
ห่างจากบ้านที่นายออฟหลับอยู่ประมาณครึ่งกิโลเมตร
แล้วก็ชกต่อยเตะ จนเขาแบบล้มฟุบลงไปกับพื้นเลยนะฮะ
แล้วก็กระทืบที่ศีรษะอีกหลายครั้งนะ ยังถอยหลังมาแล้วกระโดดกระทืบอีกอะ
ที่ชาวบ้านเห็นอะสุดท้ายแล้วชาวบ้านบอกโอ้โหไม่ไหวฮะต้องเข้าไปห้ามฮะ
แล้วก็แจ้งผู้ใหญ่บ้านแจ้งตำรวจนะ ตอนที่เข้าไปห้ามเนี่ยก็อย่างที่ท่านได้ยินนะครับ
นายออฟก็อ้างว่าอ๋อล้มไปเอง แล้วก็เดินหนีไปนู่นเลยฮะ ตีเดินละมาเนี่ยมาเรื่อยๆจนถึงตรงนี้ พอมาถึงเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะ โค้งถนนเนี่ย
บอกเตะหัวด้วยไม่ได้ เออมันลากมาก่อน
เจ้าหน้าที่ก็ช่วยคนเจ็บส่งโรงพยาบาล ตัวสามีที่ก่อเหตุก็ตอนนี้ก็หนีไปนะฮะ
กำลังไล่ติดตามตัวอยู่ มีใครพาลูกไปหาหมอหรือยังเนี่ย อ่า โอ้โหโหดจริง